เรื่องของอุบัติเหตุเราต้องระวังหน่อยในช่วงนี้ฮะ
ใช่ค่ะนอกจากเรื่องของสภาพอากาศ
สภาพร่างกายสภาพรถแล้วนะคะ

การขี่รถจักรยานยนต์นะคะจะต้องแต่งกายให้รัดกลุ่ม
เพราะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ

ผูกผ้าขาวม้าที่เอวแบบนี้

ทีนี้เวลาเราขี่บางทีลมแรงไงคะ
ทำให้ผ้าขาวม้าหล่น
ไปติดกับซี่รถเกิดใช่ค่ะเกิดอุบัติเหตุขึ้นและคนขี่เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตก
ถนนบริเวณริมถนนหนองสองห้องท่าบ่อ
พบร่างของนายหนูจวนราชบุตรศรีอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ก็คือมีแผลชะกันที่ศีรษะนะคะก็คือศีรษะแตก
ใกล้กันไปพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่ล้อรถจักรยานยนต์มีผ้าขาวม้าสีแดง
พันติดแน่นอยู่ที่ซี่ล้อรถค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งและมืด
คาดว่าในจวนนายหนูจวนจะขี่จักรยานยนต์รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
และน่าจะทำให้ผ้าขาวม้าที่พันอยู่ที่เอว
ปลิวหลุดไปพันกับซี่ล้อรถ
รถเสียหลักตกถนนซึ่งเป็นไหลทางที่ค่อนข้างสูง
ศีรษะไปกระแทกก้อนหินขนาดใหญ่
ทำให้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากเรื่องของเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกอุบัติเหตุนี้ไว้ได้ค่ะ ครับ
คุณแม่ขี่รถจักรยานยนต์มาและมีคุณลูกซ้อนอยู่ด้านหลัง
จู่คุณลูกคือถ้าเห็นจากภาพเนี่ย
ลูกเนี่ยหล่นลงจากรถจักรยานยนต์แบบนี้เลย
แล้วกลิ้งแรงด้วยนะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปสอบถามนายไมตรีอันดามาอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นร้านอยู่ข้างทาง

บอกว่าเหตุนี้เกิดห่างจากร้านห้าสิบเมตร
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว
หรือเสื้อแม่ที่เข้าไปพันกับซี่ล้อรถหลังด้านหลังของรถจักรยานยนต์
ทำให้เด็กหลุดออกจากมือแล้วก็ร่วงตกลงที่พื้นเลย
คนที่ขับตามมานะคะก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับตามมา
เขาก็จอดให้ความช่วยเหลือนะคะรีบพาเด็กส่งโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งเด็กก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะตอนนี้นะคะปลอดภัยแล้วด้วยค่ะ

เห็นผ้าด้วยนะคะเห็นผ้าสีขาวด้านหลังไหมคะ
เขาก็คาดว่าน่าจะเป็นอันนั้นแหละที่มันลงไปพันซี่ล้อ
ครับต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับ